การเปิดเผยเอกสารของปานามาในครั้งนี้นะครับ
ทำให้เกิดผลสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งโลกครับ

เรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่ไม่โปร่งใส

ผลกระทบแรกที่เกิดขึ้นเพียงสองวัน
หลังมีการเปิดเผยเอกสารปานามา
สั่นสะเทือนถึงการเมืองไอซ์แลนด์
โดยนายกรัฐมนตรีซิกมุนตูกุลล็อกสัน

หลังเกิดการประท้วงกดดันอย่างหนัก
จากประชาชนและผู้สนับสนุนพรรคฝ่ายค้าน
จำนวนกว่า สองหมื่นสองพัน คน
ที่ออกมาเรียกร้องให้เขาแสดงความรับผิดชอบ

เพื่อฟอกเงินและเลี่ยงภาษี

เพื่อปิดทางไม่ให้มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ซึ่งพักฝ่ายค้านได้ยื่นยติไว้แล้ว
แต่บรรดาลูกพักรัฐบาลอินดิเพนเดนต์ไม่เห็นด้วย
เพราะไม่แน่ใจในชะตากรรมของพัก
หากจัดให้มีการเลือกตั้งล่วงหน้าขึ้น
อย่างไรก็ตามนายกุลล็อกสันยังยืนยันว่า

เนื่องจากทรัพย์สินของภรรยาที่อยู่ในต่างประเทศ

มีขึ้นก่อนที่จะเกิดวิกฤตทางการเงินการธนาคารในไอซ์แลนด์ अज़ीज़ अहले वतन, अस्सलाम।
ทางด้านนายนาวัชชารีฟ นายกรัฐมนตรีปากีสถาน
ที่ถูกชี้ว่าผัวพันกับเอกสารปานามา
จากกรณีที่บุตรชายและบุตรสาวของเขา
ว่าจ้างบริษัทมอนแซคฟอนเซกาในปานามา
เปิดบริษัทการค้านอกประเทศอย่างน้อย สาม บริษัท
ซึ่งอาจเข้าข่ายการหลบเลี่ยงภาษีและฟอกเงิน
ซึ่งนายชาริฟอาจรู้เห็นเกี่ยวข้องด้วย
วันนี้นายชาริฟได้ออกแถลงการทางโทรทัศน์ทั่วประเทศ
กล่าวปกป้องการทำธุรกิจของครอบครัวว่า

พร้อมอธิบายถึงที่มาของทรัพย์สินมหาศาลของครอบครัว
ว่ามาจากเงินที่ขายกิจการโรงงานเหล็กของบิดา
ที่ตั้งอยู่ในนครเมกะเมื่อหลายปีก่อน

ที่อาศัยอยู่ในกรุงลอนดอนและซาวดีอาราเบีย
ได้นำไปตั้งธุรกิจของพวกเขาเอง
และทำธุรกิจอย่างถูกกฎหมายทุกอย่าง
แม้จะถูกฝ่ายค้านโจมตีมาตลอด

ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศ

ยังได้สั่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อกล่าวหา
กรณีที่เกี่ยวกับเอกสารปานามาแล้ว
กรณีเอกสารปานามายังทำให้ผู้นำหลายประเทศ
เรียกร้องให้เกิดความโปร่งใสในการทำธุรกิจ
ล่าสุดประธานาธิบดีบารักษ์โอบามา

หาประโยชน์จากช่องโหวทางกฎหมายเกี่ยวกับภาษี
ด้วยการหลีกเลี่ยงภาษีที่ต้องชำระ
ซึ่งถือเป็นการบ่อนทำลายเศรษฐกิจแข็งแกร่งของสหรัฐ
ที่จะต้องลงทุนให้กับอนาคตของคนรุ่นใหม่
ส่วนที่เยอรมนีนายเฮโคมาส
รัฐมนตรียุติธรรมเปิดเผยว่า
ออกมาตรการเพิ่มความโปร่งใสในการทำธุรกิจ
และขจัดการก่อการร้ายทางการเงิน
ด้วยการปฏิรูปกฎหมายการฟอกเงิน
โดยให้ผู้ลงทะเบียนตั้งบริษัทการค้านอกประเทศ
ต้องเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง
และจะไม่อนุญาตให้มีบริษัทนอมินีอีกต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน